ชาวบ้านตื่นตกใจอยู่ดีไปพบศพผู้หญิงเปลือยท่อนร่าง
ที่สำคัญดูเบื้องต้นเธอถูกทำร้ายด้วยนะคะ
แปดโมงครึ่งค่ะคุณผู้ชมคะชุดสืบสวนตำรวจสภพระประแดงที่สมุทรปราการ
มีเจ้าหน้าที่อาสาสมัครนะคะมูลนิธิร่วมกตัญญู
ได้รับแจ้งเหตุก็ไปตรวจสอบกันหน่อยที่ท่าเรือสุพนาวา
มีศพของผู้หญิงลอยน้ำมานะคะ ศพนี้คุณผู้ชมลอยมาในลักษณะหงายหน้า
ดูเบื้องต้นและอายุประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ปี สูงสักประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบห้าถึงหนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตร
ลักษณะผิวสีขาวผมบ๊อบสีดำอย่างที่บอกว่าท่อนล่างของเธอเปลือยค่ะ
ใส่เสื้อสายเดี่ยวสีดำมีเสื้อแจ็คเก็ตผ้าร่มสีดำแขนยาวด้วย
ขาสองข้างใส่ถุงเท้าลายทหารแบบสั้นคาดว่าน่าจะเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามวัน
จากการตรวจสอบสภาพศพเบื้องต้นพบว่ามีบาดแผลที่บริเวณหน้าผากข้างขวาของเธอหนึ่งแผล
บริเวณศีรษะข้างซ้ายหนึ่งแผลแขนท่อนบนหักสองข้างเลยนะคะ
ไปตรวจสอบสภาพศพแล้วต้องเก็บหลักฐานทั้งหมดนะคะ
ส่วนชุดสืบสวนลงพื้นที่ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงก่อนว่า
มีใครไปแจ้งบุคคลศูนย์หายไว้หรือไม่
เดี๋ยวต้องส่งศพไปชนสูตรเพิ่มเติมที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

แล้วก็ต้องสืบหาด้วยว่าผู้ตายเนี่ยเป็นใคร
ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายตามหาญาติอีกต่างหากด้วยค่ะ
ครับผมคือก่อนจะมาเจอศพเนี่ยก็ทำให้คนแถวนั้นเขาหวาดกลัว
เหมือนกันนะเขาบอกได้กลิ่นเหม็นมาสองวันก่อนหน้านี้แล้วนะ
นึกว่าเป็นแบบพวกปลาตายอะไรตาย ใช่
ไม่น่าเชื่อจะเป็นศพคนนะฮะ